คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ทีมข่าวของเรายังตามต่อให้นะคะ

นักธุรกิจชาวจังหวัดนครนายกที่ยิงตัวตายนะคะ
แต่มันมีประเด็นที่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะฆ่าตัวตาย
ได้มีการโอนเงินให้กับพริตตี้สาวคนหนึ่งสามสิบกว่าล้าน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ครอบครัวบอกว่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับพริตตี้สาวคนนี้
คาดว่าเป็นลักษณะของการช่อโกง
แล้วตอนนี้เนี่ยเจ้าหนี้เริ่มติดต่อมาที่ครอบครัว
ว่าเสียเล็กผู้เสียชีวิตไปยืมเงิน
เพื่อโอนเงินให้กับพริตตี้สาวคนนี้
วันนี้นะคะเราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา

ซึ่งได้มีการนิมนต์พระหกสิบรูปก็คือตามอายุของเสียเล็กนะคะ
ทำพิธีแล้วก็มีการชาปนกิจศพ
คนมาร่วมงานกันจำนวนนึงนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าตอนนี้ครอบครัวมีกำลังใจดี
มากขึ้นเพราะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เคยตกเป็นเหยื่อของพริตตี้สาวคนนี้
มาให้กำลังใจที่วัดมาให้ข้อมูลมาเล่าเรื่องราวที่เคยถูกหลอก
จนเกือบฆ่าตัวตายให้ฟัง คือคนในครอบครัวบอกว่าเสียเล็กไม่น่าจะโดนเล่นของใส่อะไรหรอกค่ะ
แต่พริตตี้คนนี้เป็นคนพูดเก่งมีวัฒนศิลป์พูดอะไรก็หลงเชื่อทางครอบครัวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานศพนะคะ
จะรวบรวมหลักฐานแจ้งความเอาผิดกับพริตตี้คนนี้ข้อหาช่อโกง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตอนนี้ครอบครัวบอกว่าเจ้าหนี้เริ่มทวงเงินแล้ว
เพราะว่าเสียเล็กเคยยืมเงินแล้วโอนให้พริตตี้คนนี้
แล้วก็ธนาคารไม่รู้จะยึดบ้านเมื่อไหร่เพราะว่าโอนเงินให้พริตตี้คนนี้ไปตั้งสาม
และตัวละครที่เขาสร้างมาเอกสารที่พ่อผมเขียนนะว่ามีตัวละครกี่ตัวกี่ตัว อันเนี้ย
กับเขาอ่าประมาณสี่ห้าครั้งได้แล้วก็มีอีกคนนึงที่นามสกุลเดียว
เขาคนนั้นมีตัวตนจริงอาจจะเป็นอาจจะเป็น
เครือญาติตอนนี้เราจะไม่มีบ้านอยู่ ธนาคารก็จะมายึด แล้วหนี้ ที่พ่อไป
กู้ยืมเพื่อการลงทุนเนี่ย เจ้าหนี้ทุกคนเขาก็อยากได้เงินคืนครับ
คือเงินมันไม่ใช่เงินของเราส่วนเดียวนะฮะถ้าเงินมันเป็นเงินของเราส่วนเดียวอะ
คนอื่นก็จะไม่ได้รับความเสียหายแต่คือมีผู้ได้รับความเสียหายร่วมด้วยเหมือนกันฮะ
คือคนที่พ่อผมเนี่ยไปกู้ยืมมา นี่นะคะอย่างที่ลูกชายคนโตของเสียเล็กบอกอะค่ะ
ว่ามันมีข้อมูลคือเสียเล็กเองก่อนจะเสียชีวิตเขาจดบันทึกเอาไว้ว่ามีใครที่ร่วมกันช่อกงเขาบ้าง
มีอยู่หกคนนะคะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ นางสาวเอพริตตี้เป็นคนเดินเรื่องเจรจาธุรกิจต่างๆกับเสียเล็กนะคะ
นางสาวบีอ้างตัวเป็นเจ้าของเพจที่จะทำเสื้อผ้าออนไลน์ขายเสื้อผ้าออนไลน์จากจีน
เป็นคนไทยที่ไปรับผ้าจากจีนนะคะ คนที่สามนางสาวซี
จะเป็นตัวกระตุ้นให้เสียเล็กโอนเงินและอ้างว่าตกเป็นผู้เสียหายด้วย
คนที่สี่นางสาวดีมีชื่อเป็นทีมงานของเอ นางสาวอีและในเอฟ
สองคนนี้เป็นเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงินนี่นะคะถ้าเป็นแผนผังตามนี้
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าข่ายเรื่องของการเป็นขบวนการในการหลอกในการช่อกงหรือไม่
แต่อันนี้เป็นรายละเอียดที่เสียเล็กจดบันทึกเอาไว้ก่อนจะเสียชีวิต นายกำธรคงมาลาหรือเสียหมูอายุห้าสิบสี่ปี
เพื่อนสนิทของเสียเล็กมาร่วมพิธีชาปนกิจศพแล้วก็บอกว่ารู้จักกับเสียเล็กมานาน
เสียเล็กเป็นนักธุรกิจที่ฉลาดและระวังตัวมาก สงสัยเหมือนกันว่าทำไมคนอย่างเสียเล็ก
กล้าโอนเงินหลายสิบล้านให้กับพริตตี้คนนี้โดยไม่มีเอกสารอะไรเลย ประเด็นนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
ว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งคือเสียเล็กก่อนเสียชีวิตอะเล่าให้เสียหมูที่เป็นเพื่อนสนิทฟังว่าที่โอนเงินเนี่ยนะ
ก็อยากจะให้ธุรกิจกรอบป้ายทะเบียนประสบความสำเร็จ ก็เลยหลงเชื่อก็เลยโอนเงินไปให้อะค่ะ
เราไม่อยากจะเชื่อเมื่อทราบข่าวว่า เฮียเล็กเสียชีวิตลงจากการยิงตัวเองตายเนี่ย
เราไม่เชื่อจริงเพราะว่าการที่เฮียเล็กเนี่ยทำธุรกิจมาเนี่ย
เขาระมัดระวังทุกอย่างไหมผมเป็นเพื่อนเนี่ยหยิบยืมเงินกันเนี่ย
ต้องมีเอกสารต้องมีหลักฐานมาค้ำประกันหลักโฉนดที่ดิน แต่กับตัวเองเนี่ย
ไปจ่ายเงินให้กับผู้หญิงคนชื่อนาเดียเนี่ยโดยที่ไม่มีหลักฐานใดเนี่ย
ซึ่งมันขัดแย้งกับความเป็นจริงมุมเนี้ยเป็นมุมที่ต้องค้นหาว่า
แล้วก็เฮียเล็กทำธุรกิจอีกตัวหนึ่งคือเกาะป้ายคาดหวังกับเขาว่า
ความรอบครอบของตัวเฮลิกเนี่ยจึงจึงจึงเกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ขึ้นนะฮะ
แกคงจะผิดหวังจริงๆกับการตัดสินใจของแก
ทีนี้ค่ะเราก็ไปสอบถามนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเกี่ยวกับเรื่องของเสียเล็กนะคะ
คือนายรณรงค์บอกว่าเสียเล็กเนี่ยเป็นการตัดสินใจจบชีวิตด้วยตัวเอง
ก็จะไปเอาผิดใครไม่ได้ในเรื่องของการเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเป็นเรื่องของการช่อกงหลอกลวงหรือไม่
อันนี้สำคัญมากก็คือมันต้องมีหลักฐาน ค่ะ
ต้องมีหลักฐานที่น่าเชื่อว่าถูกหลอกให้ลงทุน
โกงหรือว่าเป็นลักษณะของการช่อโกงถึงจะสามารถฟ้องร้องได้นะคะ
เบื้องหลังของพริตตี้คนนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยพาผู้เสียหายที่ถูกพริตตี้คนนี้หลอกให้ลงทุน

ตอนนั้นเป็นเรื่องของการหลอกลงทุนเรื่องผ้า
อ้างว่ามีการทำธุรกิจส่งไปจีน
ก็มีการฟ้องร้องค่าเสียหายเหมือนกัน
ตอนนี้เรื่องนั้นยังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่เลย
ก็เชื่อว่าน่าจะเอาผิดได้นะคะ

คุณตายเนี่ยคุณยิงตัวตายเองไม่ได้มีใครทำให้ตาย
แต่การหลอกลวงตัวนี้คุณก็ต้องมาพิสูจน์ในศาล
คุณต้องมีหลักฐานมาพิสูจน์ว่าเขาหลอกลวงคุณยังไงบ้าง

มันทำให้ประจักษ์พยานที่รู้เห็นกระบวนการในการหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ย
มันขาดหายไปมันไม่สามารถพิสูจน์ได้
เหนื่อยนะครับจะพิสูจน์อย่างนั้นเหนื่อยนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับ
เพราะว่าตัวผู้เสียหายจะเป็นคนรู้ดีที่สุดว่ามีการพูดคุยกันยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าไม่มีพยานบุคคลมายืนยัน
ไม่มีหลักฐานมายืนยันมันพิสูจน์ไม่ได้มันก็เอาผิดไม่ได้นะ
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่ทนายรณรงค์บอกนะคะ
ต้องแยกเป็นสองส่วนเรื่องของการเสียชีวิตของเสียเล็กก็เป็นกรณีหนึ่ง

ส่วนเรื่องของการช่อกงหลอกลวงเนี่ยค่ะต้องหาหลักฐานมาให้ได้
ตำรวจภูทรเมืองนครนายกบอกว่าก็จะมีการคุยกับญาติของเสียเล็กนะคะ
แล้วก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างแล้วก็นำมาพิจารณา
ว่าสามารถฟ้องร้องเอาผิดยังไงได้บ้างค่ะ